นี่เป็นตัวโฆษณาตัวใหม่ของน้องอีกแล้ว

ในความสวยน่ารักของน้องนั่นเองนะคะ

ความกล้าแสดงออกมั่นใจเพิ่มขึ้นตลอดเลย
และในงานนี้เองค่ะก็เลยขอถามเรื่องผลงานเพลงดาวหน่อย

แต่ก็แน่นอนล่ะไม่วายโดนเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นเก่าค่ะ
กดดันนะคะแต่ก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ

น้องเองก็บอกเลยน้อมรับแล้วก็จะเอาไปปรับปรุงนะคะพี่ๆส่วนลุคเซ็กซี่ใน เอ็ม วี นี่เขาบอกเซ็กซี่แล้วนะ โชว์ไหล่เผยผิวอะไรประมาณนี้ ก็ต้องเข้าใจนิดนึงน้องยังเด็กอยู่อะไรอย่าง นี้นะคะ ค่ะฮะ กำลังน่ารักเด็ดเองเนาะ
เหมาะเหมาะกับวัยเขานะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าชุดนี้คือ
ซี่ที่สุดในชีวิตแล้วนะจ๊ะ

น้องจะเขินหรือเปล่าไปฟังน้องเอลลี่กันหน่อยจ้า

บางอันก็อาจจะติในแบบแรงนิดนึง
แล้วอาจจะไม่ได้ติดเพื่อกอดใช่ไหมคะ

หนูก็จะเอาคอมเมนต์ที่แบบ

หนูยังไม่เคยเปิดไหล่ขนาดนี้
หนูยังไม่เคยเปิดไหล่ขนาดนั้น ที่ป้าป๋าไม่ได้พูดอะไรนะคะ แต่ว่าคนที่พูด
จะเป็นแบบพี่ๆแฟนคลับมากกว่าค่ะที่แบบว้ายต้องเอาเสื้อมาคลุมน้อง รุ่นเล็กอาจจะยังไม่ชินกับการ
เปิดไหล่ดูพวกเรานี่ค่ะเปิดแล้ว
เปิดอีก ไม่ต้องไปว่า
ให้ดูเลย ไม่เป็นไรหรอกน้องก็น่ารัก กำลังน่ารักกำลังน่ารักคุณผู้ชมค่ะ